มันเอาอะไรยัดเข้าไป แต่ตอนดูแรกเนี่ยตอนเหมือนมันไม่ได้พกปืนนะไอ้เสื้อเหลืองอะใช่ไหม เออดูแล้วมันไม่ไม่เหมือนมันไม่ได้พก เขาบอกให้มาดู

ใช่ใช่แล้วตอนนั้น เนี่ย ก็เดินลงมา
จ่อยิงเลย เฮ้ยมันหยิบอะไรซ่อนมันนะ
มีปืนซ่อนนะฮะ หืม เหมือนเอาปืนดาไปเหรอ